มาดูโลกโซเชียลเขาแชร์ภาพจากเฟซบุ๊คเป็นเด็กผู้ชาย

พร้อมข้อความระบุว่าเป็นฝีมือของแม่แท้
ก่อเหตุหลังทะเลาะกับสามีนะครับ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คได้โพสต์ภาพเด็กผู้ชาย
ยืนร้องไห้และมีบาดแผลตามลำตัว
ใจเฮี้ยม ทะเลาะกับสามี แล้วมาลงที่ลูกทำร้ายลูกแท้ๆ พร้อมกับมีแฮชแท็กพื้นที่บ้านเพจังหวัดระยองนะครับทำให้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
จำนวนมาก ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเห็นแล้วสงสาร แล้วก็ตำหนิต่อว่าด่าเอางี้ด่าผู้เป็นแม่ถึงการกระทำครั้งนี้นะครับ ไทยรัฐทีวีของเราอยากตรวจสอบให้รู้ข้อเท็จจริงนะครับ ก็ไปที่สถานีตำรวจภูธรเพจังหวัดระยอง

แล้วก็เอาหัวของเด็กกระแทกผนังปูน

เหตุการณ์เกิดที่ชุมชนแหลมประดู่ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
แม่ของเด็กรับสาภาพว่าทำร้ายลูกชายจริง

เมื่อได้ยินเสียงร้องของลูกและปวดหัว
บอกให้หยุดร้องให้หยุดร้องแต่ลูกไม่หยุดนะครับ
ก็เลยตีไม่ยั้งด้วยไม้กวาดที่วางอยู่หน้าบ้าน
หรือบางครั้งก็ใช้ไม้แขวนเสื้อตี
ขณะที่นางภัยทูลมหาศรัทธาประธานชุมชนแหลมประดู่
คนที่เห็นเหตุการณ์แล้วเห็นอยู่บ่อยนะครับ
ว่าแม่คนนี้ชอบทำร้ายลูกทนไม่ไหวครับ
ได้เข้าไปห้ามแล้วแล้วก็อุ้มนำเด็กไปส่งโรงพยาบาลครับ
จะเอาออกมาให้มันเงียบว่ามันจะตียังไงไง
เอาออกมาว่าจะมาทายาที่บ้านเดี๋ยวก็เอาไปให้แม่มัน
แม่เขาอายุเท่าไหร่ครับประมาณ อืมไม่ไม่
ไม่ทราบว่าเขาเป็นคนที่อื่นมาเช่าบ้านอยู่

อยู่ พ่อเลี้ยงค่ะเขารักนะรักเด็ก

มาแจ้งเราก็ไปจะไปเอาเด็กมาทายาที่บ้าน
แต่มันแผลเยอะก็เลยว่าไปอนามัยหาหมอดีกว่า
ขณะที่ตำรวจเองก็ได้ประสานไปบ้านพักเด็กจังหวัดระยอง
รับเด็กไปพักฟื้นแล้วก็ดูแล
ส่วนในด้านคดียังไม่ได้ตั้งข้อหากับผู้เป็นแม่
ก็นี่แหละครับบอกว่าแม่ก็เป็นโรคเครียดจริง
เจ้าหน้าที่ก็ให้ทางด้านของ
เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง
ไปฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้เป็นแม่ด้วย
แล้วก็ต้องดูแลสภาพจิตใจของเด็กด้วยนะครับ